ต้อนรับเข้าสู่ชูวิทย์ตีแสกหน้าค่ะคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้เราตีแสกหน้าเรื่องโครงการอาหารกลางวันไปปิดท้าย
รวมถึงผู้ประกอบการที่ทำอาหารส่งโรงเรียนด้วย

ต่อคุณชุวิตมาโดยตรงเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เขาส่งข้อความในผ่านมาในอินเมล
เขาบอกว่าโรงเรียนเนี่ย
คือกระทรวงศึกษาจัดให้งบกลางวันให้โรงเรียน
ให้นักเรียนมื้อละ ยี่สิบ บาท

ผมก็แสดงให้ดูเมื่อวานนี้กับคุณนิว ค่ะ
ว่าไอ้ยี่สิบบาทเนี่ยดูสิมีขนมเท่านี้
ราคาหกบาทราคาสามบาท

แล้วคุณชูวิทย์ก็ทำออกมาเหมือนได้
ข้าวแล้วก็เศษหมูน้ำลาดพะโล
รวมแล้วอย่างนี้ได้ยี่สิบบาทไหม

นี้นะคะ เต้าหู้หมูสับ
ทำมาทั้งหมด สิบห้า บาท

อันนี้เป็นผู้ที่จัดอยู่ที่

เขาทำอยู่แล้วราคาประมาณสิบห้าถึงสิบเจ็ดบาท
มีอาหารสามอย่างสองอย่าง

นะครับโครงการเนี่ยที่เขาทำเนี่ย
เขาทำมาทั้งหมดสามโรงเรียนที่จังหวัดแถวร้อยเอ็ดนะ

บอกว่ามีครูมาแย่งงบไป

เขาก็ไปซื้ออาหารสดแล้วจ้างแม่ครัว

ก็คือนี่แหละเมนูที่เขาทำใช่ไหม

ดูสิปลาเป็นปลาไม่ใช่วิญญาณ

มีขนมหวานด้วยคุณนิวครับท่านผู้ชมครับลองคิดดูนะครับบุตรหลานของท่าน
ถ้าไปกลางวันแล้วกินแบบที่เมื่อวานนี้เห็นเศษหมูอย่างนี้ไหวเหรอครับ
ถ้าที่อเมริกานะฮะหลักการของที่ฝรั่งเขาทำก็คือที่บ้านเขาใส่แพ็คให้เป็นแซนวิชบล็อก
เขาพูดง่ายว่าไปนักเรียนไปตอนเช้าก็จะถืออาหารกลางวันใส่กล่องไปด้วย หลักการง่ายครับที่นู่น
แต่ที่ประเทศไทยเนี่ยก็บอกแล้วบางทีกลางวันเนี่ยก็โรงเรียนเขาจัดให้นะฮะเมื่อโรงเรียนจัดให้มีงบประมาณ ซึ่งเมื่อวานผมก็สาธยายให้ฟังแล้วว่าเอามาจากหลวงมาจากที่ไหนบ้าง
ทีนี้มื้อละ ยี่สิบ บาทต่อคนนะฮะก็ปรากฏว่าคุณนิวครับมีเงินทอน
มีเงินทอนคืน คือคนเนี้ยเขาบอกมาว่า โรงเรียนเขียนเช็คให้เขานะยี่สิบบาท ต่อคนเขาทำร้อยคนก็ได้ สองพัน เขา ทำสองร้อยคนก็ได้ สี่พัน ค่ะ
แต่ปรากฏว่าให้เขาเอาเงินเนี่ยสดเนี่ยคืนให้สามบาทต่อคนก็แสดงว่าสามสิบ สามร้อยก็เอาไปคืนก็หกร้อย

สามบาทเนี่ยเป็นเงินทอนไงให้โรงเรียน

โรงเรียนเขาก็บอกว่าโรงเรียนเขาก็อ้างไงว่าจะต้องเอาเงินเนี่ยสามบาทเนี่ยเอาไปใช้ในสิ่งอื่นที่เกี่ยวข้องกับโรงเรียนนะ
ไม่ว่าเป็นค่าใช้จ่ายค่านู้นค่านี้
ทั้งที่งบประมาณยี่สิบบาทเนี่ยเขาจัดมาให้อาหารกลางวันโดยเฉพาะ
พูดง่ายว่าให้ยี่สิบบาทกับผู้ประกอบการไป
ผู้ประกอบการก็ต้องทอนสามบาทให้โรงเรียน

อันนี้ตั้งคำถามว่าทำแบบนี้ก็ได้เหรอ?

คุณนิวท่านผู้ชมก็คงจะทราบระบบเงินทอนดีนะครับ
วัดก็มีเงินทอนก็โดนกันมาแล้วนะครับ
ผมก็พูดไปแล้วเรื่องวัดมีเงินทอน

อาหารกลางวันแทนที่จะจัด ยี่สิบ บาท เต็มเม็ดเต็มหน่วย
ก็ปรากฏว่าถูกเงินทอนที่โรงเรียนไปเรียกจากผู้ประกอบการสามบาท
โรงเรียนนี้เขาบอกว่ายังดีนะครับสามบาท
บางโรงเรียนเอาห้าบาท

หรือว่ามันเป็นข้อตกลงที่ยอมรับกันได้ก็ไม่ว่าอะไรกัน
ก็อย่างนี้ครับคุณนิวครับเดี๋ยวต้องพูดอย่างนี้ก่อน

ตรงนี้เหมือนตกลงกันได้มันก็ไม่ได้

คือจาก ยี่สิบ บาทให้เป็นอาหารกลางวันเต็มๆ
ถูกต้องฮะทางโรงเรียนจะไปซื้ออย่างอื่น
ไปซื้อนู่นซื้อนี่มันก็ผิดระเบียบนะฮะ
เมื่อให้ซื้องบจัดงบมาให้ซื้ออาหารกลางวัน
แต่ปรากฏว่าเอาเงินไปซื้ออย่างอื่น
มันก็ไม่ชอบมันก็ไม่ถูกไม่ผิดวัตถุประสงค์
หนักโรงเรียนบางโรงเรียนขอเป็นเจ็ดบาท

หักที่เขาจะต้องกำไรค่าแก๊ส
แม้คนนี้คนที่ประกอบการส่งร้านอาหารกลางวัน

บอกว่าเขาได้กำไรเนี่ย
พันกว่าบาทต่อวันเขาบอกเขาภูมิใจ
เขาภูมิใจเพราะอะไรเพราะทำให้เด็กนักเรียนกิน
นี่เป็นสิ่งที่ผมมาอัปเดตนะฮะข้อมูลให้ฟังนะฮะ
จะบอกยกตัวอย่างนักเรียนของเขาเนี่ยสี่ร้อยคน
ครูอีกสามสิบคนเขาบอกเขาทำกินได้โรงเรียน
ก็หมายความว่าเขาต้องทำให้นักเรียนสี่ร้อยคนและก็ต้องทำให้ครูอีกสามคนไอ้
บาทเขาต้องทอนให้ นะเขาบอกว่าทำแล้วเขาก็ยังเหลือกำไร
วันละพันบาทซึ่งไม่มากแต่เขาภูมิใจ
ที่ได้ทำอาหารดีให้เด็กนักเรียนกิน
ที่ทำคุณภาพหวยก็อย่างที่เราพูดกันนะคุณนิวครับ
อาหารคุณภาพห่วยเนี่ย คุณคุณมีลูก
แล้วคุณให้ลูกไปโรงเรียนแล้วคุณจะเอาไหม

เป็นห่วงสิคะ นั่นน่ะสิ

แสดงว่าไม่รู้แหละยังมีอีกกี่โรงเรียน

หนึ่งที่ร้อยเอ็ดก็ส่งข้อมูลมาบอกคุณชูวิทย์โดยตรงให้เราได้ตีแสกหน้ากันแบบนี้

ทีนี้เราไปในเรื่องช็อปช่วยชาติ

พฤศจิกายนถึงสามธันวาคมหลายคนเตรียมจับกระเป๋าตังค์รอ

ผมถามนิดนึงเถอะคนเขาซื้อของกันช่วงนั้นเหรอ?

ปลายปีก็ซื้อตอนปีใหม่หรือเปล่าเขาไปกันตอนปลายธันวาหรือเปล่า
ทำไมต้องสามธันวาครับนะผมซื้อคริสต์มัสไม่ได้ใช่ไหมยี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบแปด

ไม่ได้เขากำหนดไว้ว่าเฉพาะสิบเอ็ดพฤศจิกายนเดือนนี้
ถึงสามธันวาเดือนหน้าเท่านั้นนะครับ
ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้เห็นมาตรการทางภาษี
เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจช่วงปลายปีหรือช็อปช่วยชาติ
ให้ใช้จ่ายซื้อสินค้าบริการในประเทศ
ซึ่งกระทรวงการคลังคาดว่า กระทรวงการคลังคือ
รัฐบาลก็คาดว่าจะสูญเสียรายได้ตรงนี้ไป สองพัน ล้าน
เพราะจะไปกระตุ้นเศรษฐกิจที่จะซื้อเอาช่วงปลายปี

มันต้องมีเงื่อนไขค่ะว่าใครซื้อได้ซื้อยังไงบ้าง
ซื้อยังไงซื้อไม่มากเท่าไร
ซื้ออะไรได้ซื้ออะไรไม่ได้เงื่อนไขหลักก็คือ
ที่ผมติดใจเนี่ยผมติดใจเรื่องวันที่ก่อน
วันที่ว่าทำไมไม่เป็นปลายปีที่ควรจะใช้อันนี้

เพราะว่าคนที่เขาจะซื้อเนี่ยผมถามหน่อยเถอะครับ
ธันวาเงินเดือนโบนัสอะไรเขายังไม่ออกหรอก
โบนัสใช่ไหมเงินเดือนอาจจะออกของเดือนพฤศจิกา
ใช่แต่ว่าจริงเนี่ยถ้าคนทำงานธุรกิจ
หรือแม้กระทั่งกินเงินเดือนเนี่ยช่วงที่เขาจะซื้อเนี่ย
เป็นช่วงเดือนธันวาหรือเปล่า หรือไปซื้อเดือนพฤศจิกาอะถาม
ถามจากใจเลยมีใครซื้อเดือนพฤศจิกาไหมครับ

มันมันเนิ่นไปใช่ไหมคะเออมันไม่มีหรือมีมันก็น้อย
แต่ปรากฏว่าทางราชการช็อปช่วยชาติเนี่ย
เขาบอกว่าให้สิบเอ็ดพฤศจิกาถึงสามธันวาคม
อันนั้นหมายความว่าถ้าท่านผู้ชมไปซื้อสี่ธันวาห้าธันวา
อันนี้ไม่ได้นะฮะสี่ธันวาห้าธันวาหกธันวาอย่างนี้ไม่ได้ทั้งนั้น
ต้องซื้อก่อนนะช่วงช่วงก่อนสามธันวาก็คือสิบเอ็ดพฤศจิกาถึงสามธันวาเท่านั้น
ถ้าหากว่าเราร่นไปซื้อปลายปลายปีเขากลัวว่าจะทำบัญชีไม่ทันหรือเปล่าส่ง
มันไม่มีหรอกคุณนิวคุณก็พูดไปจะไปทำอะไรนะฮะผมจึง
แนะนำว่ามาตรการนี้จะได้ผลเอาเฉพาะพีเรียดเวนเวลาก่อนนะครับค่ะอา

สามสิบเอ็ดธันวาถ้าไม่ถึงสามสิบเอ็ดธันวาเนี่ยมาตรการนี้
ผมก็บอกได้เลยว่าคงไม่ได้ผลเท่าไหร่
เพราะว่าการที่ซื้อ สิบเอ็ด พฤศจิกาเนี่ยใครจะซื้อ
จะไปช็อปอะไรกันช่วงนั้นเขาอาจจะทางราชการเห็นว่า
ช่วงนั้นมันคงยอดยังไม่ดีธันวายอดดีอยู่แล้ว
ไม่จำเป็นต้องไป กระตุ้น คิดอย่างนั้นได้ ไป กระตุ้นแต่เนิ่น
ผมคิดแบบพ่อค้าคุณนิวครับคิดแบบนักธุรกิจ
โดยปกติยอดมันดีเนี่ยสรรพสินค้าร้านค้าต่างเนี่ย
ยอดมันดีเดือนธันวาพฤศจิกาเขาเก็บเงินไว้ด้วยซ้ำ
เพราะจะเอาไปใช้ปลายปีไม่มีใครก็ไปช็อปอะไรซีซัว
จนช่วงเดือนพฤศจิกาหรอกค่ะเพราะว่าการซื้อของกลับบ้านเนี่ย
เขาก็ไม่ได้กลับพฤศจิกาจะไปซื้อไว้เก็บไว้ทำไม ถูกไหมครับ อืม
งั้นตั้งคำถามเอาไว้ว่าขยายเวลาได้ไหมให้ไปปลายเดือนธันวาคมหน่อย

ช่วงหน้ามันมีเรื่องของอะไรนะใช้อาบอบนวดได้ด้วยเหรอ ครับ
น่าสนใจสักครู่เดียวนะคะกลับมาติดตามกันค่ะ
มาตรการภาครัฐที่กระตุ้นให้เรามาช็อปกันในช่วงปลายปีกับช็อปช่วยชาติเนี่ยเริ่ม สิบเอ็ด
พฤศจิกายนจนถึงสามธันวาคมแต่คุณชูวิทย์ตั้งคำถามไว้ไปปลายปลายเดือนได้ไหม
ขยายระยะเวลาได้หรือเปล่าคุณผู้ชมคิดยังไงไลน์มา

ต้องแน่นอนสิ้นปี สามสิบเอ็ด ธันวา ก็ใครก็จะไปซื้อของอะไรล่วงหน้า ค่ะ
คือคนที่จะซื้อเนี่ยเขาซื้อเดือนธันวาจะไปเยี่ยมพ่อแม่จะเอากลับบ้าน
อันนี้ช็อปจริงเดือนธันวาห้างสรรพสินค้าต่างขายดิบขายดี

ไหมครับไม่ใช่เดือนพฤศจิกาดังนั้นเขากำหนดเงื่อนไขไว้ด้วยนะครับ
ผู้ซื้อสินค้าและบริการต้องเป็นบุคคลธรรมดาจะไป ซื้อในนามบริษัทอะไรก็ไม่ได้ ค่ะ อา
สามารถใช้ลดหย่อนภาษีได้ตามที่ใช้จ่ายจริง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ไม่เกิน

ผู้เสียภาษีเงินได้ธรรมดาต้องซื้อสินค้าบริการและชำระค่าสินค้า
และค่าบริการในช่วง สิบเอ็ดถึงสาม ด้วยนะ
หมายความว่าจะไปซื้อแล้วจะไปจ่ายช่วงหลังจากวันที่สามธันวาไม่ได้

กี่วันรวมทั้งหมด ยี่สิบสาม วัน ค่ะ
ก็พูดง่ายให้๒๓วันนี้จะซื้อก็ซื้อตรง๒๓วันนี้
มันประหลาดไหมต้องยี่สิบสามวันด้วยนะ
ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องมาวันที่สาม
ถึงสิ้นธันวาได้ไหม
ก็ไม่เข้าใจนะว่าเขาต้องกำหนดวันที่สาม
ธันวานี่มันเป็นงวดอะไรหรือเปล่า
ต้องซื้อสินค้าและบริการที่ใช้ในประเทศ
ต้องมีหลักฐานในการซื้อสินค้าและบริการเป็นใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบ
คือท่านผู้ชมอาจจะงงใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบเป็นยังไง
คือเขาต้องเขียนชื่อที่อยู่อะไรอย่างนี้นะ
ออกมาอย่างนั้นไม่ได้ คือถ้าได้สลิปแบบนั้นมาก็ต้องไปติดต่อเขาให้เขาช่วยออกไอ้กำกับ ถ้าไปห้าง
สรรพสินค้าก็ต้องไปเซอร์วิสเคาน์เตอร์
เคาน์เตอร์เซอร์วิสเนี่ยจะบอกให้ช่วยเขียนใบกำกับสินค้าแบบฉบับเต็มให้หน่อย
เอาบัตรประชาชนแนบไปเขาก็จะได้กรอกข้อมูลอะไรได้ครบถ้วนนะคะ นะฮะ
ก็ต้องมีหลักฐานในการซื้อสินค้าและบริการแบบ ใบกำกับภาษีแบบเต็มรูปแบบ อืมแบบเต็ม อืม
ตามประมวลรัชดากรไม่สามารถใช้สลิปใบเสร็จหรือใบกำกับภาษีอย่างย่อได้ อ่า
ไม่สามารถใช้กับสินค้าประเภทสุรา เบียร์ ไวน์บุหรี่ และยาสูบเนี่ย แอลกอฮอล์ ค่ะ ค่ะ
หรือซื้อรถยนต์ได้ไหมไม่ได้หมื่นห้านะไม่ได้รถจักรยานยนต์ก็ไม่ได้
น้ำมันเติมแก๊สก็ไม่ได้และก็ใช้กับไปพักโรงแรมได้ไหม ไม่ได้คุณ
ไม่ได้อีก อันนี้อันนี้หลายคนก็แปลกใจนะอุ้ยฉันไปท่องไปเที่ยวรถไม่ได้เหรอโรงแรม ก็นั่นน่ะสิครับ
เอาละเอารายละเอียดมาเลยดีกว่าซื้ออะไรได้บ้างนะ
ซื้อสินค้าจากร้านสะดวกซื้อ หรือจากห้างสรรพสินค้าได้ไม่ได้
ได้ ได้นะแต่ไม่รวมสุราเบียร์นะซื้ออาหารได้ไหมค่าอาหารค่าเครื่องดื่มในร้านอาหาร
ได้นะ อุปกรณ์ตกแต่งรถอะ ได้ค่ะ อุปกรณ์ตกแต่งรถได้
ไหล่รถได้ค่าซ่อมรถได้ นะสินค้าในร้านดูตี้ฟรีได้ไหม ค่ะ
ได้แต่ว่าเป็นสินค้าที่ อ่าแล้วก็เป็นสินค้าที่มีแวตนะ ไม่รวมสุรา
ต้องมีแวด เพราะดิวตี้ฟรีนี่คือไม่มีแวดไงแต่ถ้าเกิดว่าจะใช้ได้ต้องมีแวด
ค่านวดหน้าค่าสปาค่าอาบอบนวดเนี่ยมันอยู่ในช่องเดียวกันเนี่ยได้ไหม
ได้ โอ้ได้ทำไมเสียงค่อยยังได้ คุณไม่เต็มใจให้ใช่ไหม
ฉันก็เอ๊ะก้ำกึ่งไงว่าอาบอบนวดมันดีใช่ไหมอะไรอย่างนี้
คืออย่างนี้สปาเนี่ยมันอยู่ในหมวดเดียวกับอาบอบนวด
ค่ะ นะครับทีนี้คนก็ไปตีว่าอาบอบนวดเนี่ยเป็นอาบอบนวด ไอ้แผนไหน
ซึ่งเขาไม่สามารถแยกได้เมื่อเขารวมไปแล้วสปามันครอบคลุมประเภทไปด้วย
อาบอบนวดเขาก็ให้ นะ ครับ แผน ไหนก็ได้ทั้ง นั้น คืออารมณ์นวด แผนไทยมัสซา จทั้งหลายแหล่
อาบอบ นวดก็อยู่ ในนี้แหละ แผนไหนก็ได้เท่านั้นแผนที่รัชดาก็ได้
คือไอ้ตัวนี้มันก็งงเหมือนกันว่าอย่างนี้ให้ไปทำไม
แล้วทำไมต้องให้ แล้วแล้วที่สำคัญถ้าใช้บริการแล้วต้องไปขอใบกำกับภาษีด้วยใช่ไหม
นั่นน่ะสิคือธรรมดาเนี่ยผมนี่ตัวจริงเสียงจริงไม่มีใครขอหรอกครับ
คุณนิวครับทราบคุณเป็นภรรยาเนี่ยคุณเห็นสามีเนี่ยพกใบกำกับภาษีอาบอบนวดมาเนี่ย
คุณก็คงผู้หญิงที่ไหนสุภาพสตรีพลเมียที่ไหน

สามีไปเที่ยวอะไรมาเนี่ยอาบอบนวดอะไรเนี่ย
เพราะว่ามันยิ่งเขาต้องการแบบไหน

ไหมแล้วชื่อที่อยู่ของสถานบริการล่ะก็ต้องใส่

ทีนี้ก็ปรากฏว่าหลวงเขาก็ให้นะอาบอบนวด
ซึ่งไปอยู่ในช่องสปาอาบอบนวด

อาจจะเป็นบริษัทหรือเปล่าพามาเลี้ยง
อ้าวแต่บริษัท ไม่ได้ ไง ก็กำหนดหมื่น ห้าเอง
หมื่นห้าเองคุณนิวคุณนิวรู้ไหมว่าหมื่นห้าเนี่ย
อาบอบนวดเนี่ยพอไหมมันจะพอที่ไหน
หรือมันเกินกว่าหมื่นห้า มันต้องเกิน
นะครับถ้าพูดถึงบริษัทบริษัทพาคนมาเลี้ยง
ก็หลายคน ถูกไหมล่ะครับมันคงไม่มาคนเดียวบริษัท
ถ้าเป็นคนเดียวเขาเขียนเนี่ยแล้วเอากลับบ้าน
หรือจะเอาไปให้ใครก็เอ๊นี่ไปเที่ยวอาบอบนวดมาเว้ย
นะช็อปช่วยชาติมันไม่ช็อปแล้วนะ
มันโชะเลย ลักษณะแบบนี้ผมก็คิดว่าก็ไม่เหมาะอีก
อันนี้ก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลแล้วแต่ท่านใดจะพิจารณาว่ากันไปตามความสะดวกนะคะ คือ
คือไม่ต้องใครพิจารณาหรอกครับใครพิจารณาก็ไม่เหมาะทั้งนั้นแหละครับคุณนิว

ก็ไม่เห็นด้วยแต่เห็นด้วยผมจะมาพูดทำไมล่ะ
ค่ารักษาพยาบาลค่าทำศัยกรรมได้ไหม

ไม่ได้ค่าซื้อทองคำได้ไหม

ค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่าน้ำมันนะฮะ
ทีนี้พอมาดูค่าที่พักโรงแรมในประเทศดันไม่ให้
เออมันก็แปลกนะอาบอบนวดให้เขา
แต่ที่โรงแรมเขาจะไปเที่ยวบอกไม่ได้
อันนี้คุณเห็นไหมล่ะครับ คือคนที่ออกกฎเนี่ย คนไปเที่ยวเยอะเหมือนกัน
คุณนิวมันต้องมีเซนต์ซะหน่อย

พฤศจิกาถึงสามธันวาคม

คนเขาช็อปเขาซื้อของเนี่ยเขาซื้อกันปลายปี
เพราะว่าอยากจะกระตุ้นเศรษฐกิจก็กระตุ้นปลายปี
คนก็จะซื้อกลับไปให้ญาติพี่น้องบ้านที่อยู่ต่างจังหวัด
ประการที่สองมาถึงเรื่องการให้อาบอบนวด
ให้ไอ้พวกที่มันเกี่ยวกับสินค้าฟุ่มเฟือยคุณให้เขา
แต่พอไปค่าโรงแรมซึ่งอยู่ในประเทศด้วย เที่ยวด้วยนะ
กระตุ้นการท่องเที่ยวนะครับเพื่อให้โรงแรมในประเทศ
คุณบอกไม่ได้อันนี้ไม่เกี่ยวในช็อปช่วยชาติ
คุณคิดดูเอาละกันนะครับคือไม่ต้องผมคิด
คุณนิวเมื่อกี้บอกว่าใครแล้วแต่พิจารณามันไม่หรอกครับ

ต่างประเทศไม่ได้มันเข้าใจได้ว่าเออต่างประเทศมันฟุ่มเฟือย

เขาก็บอกว่าไม่เกี่ยวอีกนะฮะ
ค่าประกันชีวิตค่าซื้อเนื้อหมูปลาไก่
ก็ไม่ได้เพราะว่าเป็นสินค้าที่ได้รับการยกเว้นแวด
นะ หนังสือตำราเรียนนิตยสารก็ไม่ได้ เอออะ
นี่โดยสรุปให้คุณให้ท่านผู้ชมฟังคร่าวนะครับ
ว่าไอ้ช็อปช่วยชาติในคลังยืนยันว่าอาบอบนวดคาราโอเกะ
เขาใช้สิทธิ์โครงการช็อปช่วยชาติได้
แต่เขาไม่ให้สำหรับโรงแรมที่พักภายในประเทศ
แปลกแต่จริงเกิดขึ้นแล้วที่ประเทศไทย
เขาบอกว่า สิบเอ็ด พฤศจิกาถึง สาม ธันวา
ในระยะเวลานี้เท่านั้นเกินสามธันวาไม่ได้
ค่ะแต่ว่าช็อป หมื่นห้าพัน ก็ไม่ได้หมายความว่าลดได้ หมื่นห้าพัน บาทถ้วนนะ
ก็ต้องไปดูตามอัตราฐานภาษี ของแต่ละบุคคลตามรายได้รายปีรายปีด้วยครับ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าตัวเครื่องบินหักภาษีได้
เฉพาะสายการบินที่คิดภาษีมูลค่าเพิ่ม

ครับและต้องเป็นเที่ยวบินในประเทศ
พร้อมซื้อแล้วก็บินในช่วงดังกล่าว
ก็ยังตั้งข้อสงสัยอีกครับ
แล้วจะต้องบินในวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกาถึงสามธันวาเนี่ยมันมีวันหยุดยาวไหม
มีไหม ไม่มีอีกนะ สรุปแล้ว ก็ไม่มีนะฮะ ไม่นี่ฮะ
วันนั้นเป็นวันที่มันมีวันหยุดมันมีวันหยุดยาวไม่มีเลยนะครับ
ผมสังเกตดูตั้งแต่ สิบเอ็ด พฤศจิกาคุณนิวครับ ถึงวันที่ สาม ธันวา ค่ะ
ไม่มีวันหยุดนะครับ แล้วก็จะให้ไปแต่ก็ไม่มีวันหยุดแล้วก็ต้องให้ไปในช่วงนั้นด้วย
เพราะถ้าเกินช่วงนั้นเกินสามธันวาเนี่ยเขาไม่ให้

เพราะฉะนั้นผมก็ว่ามันประหลาดนะครับ
ทีนี้เอามาคำถามเหรอคำถาม
บางคนอาจจะมีคำถามที่ถามบ่อยเกี่ยวกับเรื่องของการใช้สิทธิ์ตรงนี้อ่า
เช่นเรื่องของนี่แหละเงินหมื่นห้านี่แหละเงินหมื่นห้าที่

หมื่นห้าพัน ไม่ได้หมายความว่ายื่นภาษีแล้วคุณจะลดได้ หมื่นห้าพัน เลย
เวลาอย่างที่บอกแล้วครับ สิบเอ็ด พฤศจิกาถึง สาม ธันวาเท่านั้น
หลักเกณฑ์ จะต้องซื้อในช่วงนั้นต้องเป็น ผู้มี เงินได้ อืม ค่ะ
ต้องมีภาษีมีหลักฐานเป็นใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบ
อย่างที่ผมอธิบายให้ฟังคือมีชื่อ
ที่อยู่ของผู้ซื้อสินค้าและบริการในใบกำกับภาษี
เป็นการซื้อสินค้าและบริการในประเทศเท่านั้น
ใช้ในประเทศเท่านั้นต้อง เสียภาษีมูลค่าเพิ่มในอัตรา ค่ะ
ของสินค้าและบริการนั้นแต่ไม่รวมสุราเบียร์วายยาสูบ
รถยนต์รถจักรยานยนต์เรือน้ำมันการ์ด
และการจ่ายค่าบริการนำเที่ยวให้แก่ผู้ประกอบการนี่ก็ไม่รวม
จ่ายค่าที่พักก็ไม่รวมไม่ได้นะครับถ้าจ่ายค่าที่พักนี่ไม่ได้
โดยสรุปแล้วก็ท่านผู้ชมก็ไปคิดเอาเองแล้วกันนะครับ
สำหรับผมผมก็ให้ฟังแล้วว่ามันดูท่าทางแล้วมันจะ

นะก็ใครอยากใช้สิทธิ์ก็ลองใช้สิทธิ์ดูนะ
เพื่อเป็นการรักษาผลประโยชน์ของเราเอง
เพราะเดี๋ยวนี้คนไปแบงค์เยอะไหม

บางท่านอาจจะโอนในมือถือเสียด้วยซ้ำ
ก็พูดง่ายโอนกดเข้าแอปของธนาคาร
แล้วก็สามารถโอนเงินจากบัญชีของตัวเองไปสู่บัญชีคนอื่นได้ ค่ะ

กดผิดไปสักตัวหนึ่งเลขบัญชีมันดูแล้วมันไม่ค่อยถนัด
กดบัญชีผิดไปหนึ่งตัวก็ปรากฏว่าทำไมครับ

ไม่ได้ดูรายละเอียดพูดง่ายว่าชื่อแทร่ไม่ได้ดู เออ
กรณีอย่างนี้มีการร้องเรียนมาว่า
พอดีมีคนมาญาติมายืมสตางค์

พอดีเขาเดือดร้อนก็ตกลงโอนให้เขาไป

แต่โอนไปแล้วปรากฏว่ามารู้เอาภายหลัง

ก็โอนไปแล้วเอ้าไม่ได้รับเหรอ
ไม่ได้รับเลยโอนมาเมื่อไหร่
ปรากฏว่าไปดูก็เห็นว่าเป็นการโอนผิด
เพราะไปกดตัวเลขสุดท้ายผิดไปนิดเดียว
กดเลขเก้าเป็นเลขศูนย์อะไรเนี่ย
ก็เมื่อโอนผิดทำยังไง
ก็ต้องไปให้ธนาคาร
เขาช่วยระงับให้หรือช่วยประสานให้
ใช่คุณนิวพูดถูกแล้ว

เพราะว่าธนาคารผมสมมุติละกัน

ผมโอนสีเขียวไปให้สีน้ำเงิน
โอนสีเขียวเป็นเงินของคุณชุวิตอยู่สีเขียวใช่ไหม

ก็นั่นน่ะสิครับก็ต้องไปหาธนาคารต้นทางก่อน
แต่ถ้ากว่าจะไปหาแล้วไปบอกเขาเนี่ย
เขาจะโอนกลับให้เหรอเขาไม่ได้ทำนะ
ธนาคารต้นสังกัดที่เราฝากเงินไว้ก็ไม่ได้โอน
คุณจะต้องไปแจ้งความ
เพราะเราเป็นคน

เพราะคุณโอนเงินการโอนเงินผิดเนี่ย
ที่เก็บเงินมาบางคนเก็บมาข้อนชีวิต
โอนไปแล้วปรากฏว่าโอนผิดแล้วไปบอกให้
ว่าไอ้คนโอนผิดเนี่ยช่วยโอนกลับมาหน่อย

คือคือกรณีที่เราพูดถึงเนี่ยเป็นกรณีแม่ค้า
ที่จังหวัดบุรีรำเนาะโอนเงินผิด สองแสน บาท
ไปเข้าบัญชีของเสียขายรถบรรทุกใช่ไหมคะ
แต่ก็บังเอิญนะว่าคือญาติที่มายืมเงินเนี่ย
รู้จักกับเจ้าของรถบรรทุกแต่ก็โดนบ่ายเบียงมาโดยตลอดเลยคุณผู้ชม
มันก็เลยเกิดเป็นกรณีว่าเอาแล้วถ้าฉันโอนผิดแบบนี้ฉัน

เอาอย่างนี้ดีกว่า คุณคุณคุณนิว คุณเชื่อไหม ยังไงคะ ค่ะ ว่า
เคยมีคนโอนเงินเข้าผิดให้ผม
หกแสนบาทจริงเหรอเอาอย่างนี้ดีกว่าผมบอกให้ท่านผู้ชม

ผมคืนนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าผมให้เขาไปแจ้งความ

ว่าผมก็ดูตลอดเอ๊ะอยู่บัญชีผมทำไมมีเงินโอนเข้ามาตั้งหกแสนนะฮะ
ผมก็ตกใจเพราะไปถามแล้วผมก็ไม่มีอะไรที่จะโอนเข้ามาในบัญชีนี้หกแสน

มาติดต่อให้ผมเข้าบัญชีผิด
ให้ผมช่วยเอาเงินกลับคืนไป
ผมถามเถอะครับถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยจะทำไหม
ก็อาจจะบ่ายเบียงก็อย่างที่เสียรถน้ำมันที่คุณบอกนี่แหละ
บ่ายเบียงอุ้ยมีบัญชีไหนก็ไม่รู้เงินผมเยอะโอนมามัน
คือร้อยทั้งร้อยล่ะครับรู้อยู่แล้วว่าเงินนี้มันมาจากไหน
โดยเฉพาะมันไม่ใช่เงินเศษร้อยเศษพัน

ก้อนใหญ่ต้องรู้อยู่แล้วใครเขาจะโอนให้มาผิด
ต้องรู้อยู่แล้วว่าเงินโอนมาเป็นเงินของตัวเองที่ควรได้หรือไม่
ถ้าไม่รับผมบอกท่านผู้ชมจดติดไว้ข้างฝาเลยครับ
ว่าจะโดนอะไรเดี๋ยวเบรกหน้าผมมาบอกว่ามีความผิดครับ
สักครู่เดียวนะคะ ตีแสกหน้ากับคุณชูวิทย์ค่ะ
ตีแสกหน้ากันต่อช่วงสุดท้ายนะคะ ค้างเอาไว้ว่าถ้าคุณผู้ชมเป็นคนที่ได้รับเงินปริศนามา ครับ
คุณจะคืนเขาอย่างไรหรือไม่ถ้าไม่คืนมันมีความผิดทางกฎหมายด้วย
ครับคุณนิวครับท่านผู้ชมครับมันเป็นการโอนผิด

เราโอนให้เขาเราเจตนาจะโอนให้อีกคนนึง อ่า
ปรากฏว่าไปกดตัวเลขผิด เพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยเราเป็นคนทำเองแล้วใช่ไหม ค่ะ
ใช่ค่ะ เดิมเนี่ยเราต้องไปธนาคารให้ธนาคารเอาเงินให้ธนาคาร
ธนาคารก็จะมีเคาน์เตอร์ล่ะครับนับเงินแล้วโอนให้ใครนะฮะ
แล้วก็จะทวนให้เราฟังเพราะถ้าผิดเนี่ยเขาก็ยังแก้ไขได้นะใช่
นะครับธนาคารแต่นี่เป็นการทำเองกดเอทีเอ็มบางคนก็ใส่แว่น
ดไปทีละตัวกดผิดกดถูกกดก็ระวังซ้ายระวังขวากลัว
ว่าทนคนจี้คนป้นอีก นะฮะ กรณีแรกธนาคารต้นทางกับปลายทาง จริงค่ะ
เป็นธนาคารเดียวกัน อย่างที่ ผมบอก ธนาคารเดียวกันธนาคารสีน้ำเงินถ้าเป็นธนาคารเดียวกัน
โอนไปก็สีน้ำเงิน แต่ต่างสาขากัน นะดังนั้นเวลาที่แจ้งเนี่ย ค่ะ อืม
ก็ต้องไปแจ้งถ้าโอนผิดก็ต้องไปแจ้งบันทึกประจำวันไว้
และนำหลักฐานมาแสดงต่อเจ้าหน้าที่ธนาคารเพื่อพิสูจน์ว่าโดยเบื้องต้นนะ
ว่าท่านได้โอนเงินกับให้ผู้รับผิดบัญชี นะฮะทีนี้ธนาคารเดียวกันใช่ไหม
ใช่ คุยกันได้ ค่ะ มันง่าย มันง่ายธนาคารเดียวกัน นะเขาตรวจสอบ
มันดำเนินการได้เลยแบบนี้ไม่ยุ่งยาก แต่ถ้าเกิดเป็นต่างธนาคารเช่น
ผมอยู่ธนาคารน้ำเงิน โอนให้ไปให้ธนาคารสีเขียว ค่ะ
รู้ใช่ไหมสีเขียวมันสีของใครเพราะเดี๋ยวนี้ธนาคารเขาแบ่งสีกัน
ชัดเจนค่ะ สีเหลือง แบงค์กรุงศรีสีเขียว
แบงค์กสิกร สีน้ำเงินแบงค์ กรุงเทพ นะ อา อืมค่ะ
สมมุติแล้วกันว่าผมอยู่สีน้ำเงินธนาคารสีน้ำเงิน อะ
ผมโอนไปให้สีเขียว เที่ยวนี้ต่างธนาคารกันละ ค่ะ อืม
ต่างธนาคารกันแล้วการดำเนินการยุ่งยากไหมยุ่งยาก
เพราะไม่สามารถที่จะไปธนาคารต้นทางเนี่ยคือสีน้ำเงินของเรา
ไม่สามารถจะไปบอกธนาคารสีเขียวเฮ้ยโอนกลับมาเลยนะ
ไม่ได้บอกกันง่ายอย่างนั้น ไม่ได้ล่ะครับอันแรกที่แน่นอนฮะ
ท่านผู้ชมก็ต้องที่โอนผิดก็ต้องไปแจ้งความไว้ก่อน
เป็นหลักฐาน แล้วก็ต้องแจ้งธนาคารต้นทางเสียก่อน นะฮะ ค่ะ อืม
ทีนี้ถามว่าไอ้ปลายทางเนี่ยโอนผิดแล้วมันไม่ยอมคืนเราเนี่ย
มีความผิดไหมคุณนิว ผิดยังไง? มีความผิดสิคะ
ปลายทางที่ได้รับเงินปริศนามาไม่ยอมคืนมีความผิด ครับ
ในฐานยักยอกทรัพย์ เพราะทรัพย์ที่ได้มาอยู่ในความครอบครองเนี่ย
ไม่ใช่เป็นทรัพย์ที่ส่งมอบแต่เป็นการให้สำคัญผิด อืม
ถูกไหมครับ สำคัญผิดนะเป็นทรัพย์สินที่โอนไปนะ ค่ะ
ไม่ใช่เป็นทรัพย์สินที่ผู้ครอบครองจะครอบครองได้โดยสุจริต
เบียดบังเอาทรัพย์นั้นเป็นของตนหรือบุคคลที่สามโดยทุจริต
ก็หมายความผมโอนผิดให้คุณ
ผมไม่ได้จะให้คุณคุณรับไปคุณก็รู้ว่าเงินเนี่ยไม่ใช่เงินคุณ
ถูกไหมเอาเงินคุณคุณบอกมาสิว่าเงินคุณมาจากไหน

ไม่ได้ไปซื้อของไม่ได้ไปติดหนี้คุณ
ถูกไหมฮะดังนั้นเป็นการเบียดบังไปโดยเอาทุจริต
ดังนั้นผู้กระทำความผิดเนี่ยก็ฐานยักยอก
ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกินหกพันบาท
หรือทั้งจำทั้งปรับ สามปี นี่ไง
ไอ้หกพันบาทนี่ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าอะไรบางที
บางคนเงินมันเยอะไงอย่างผมเนี่ยได้รับมาหกแสนอย่างนี้

เออแต่ไอ้สามปีนี่สิครับไหวหรือเปล่า
ถ้าทรัพย์นั้นตกมาอยู่ในความครอบครองผู้กระทำความผิด
เพราะผู้อื่นส่งมอบให้โดยสำคัญผิด ไปด้วยประการใดหรือเป็นทรัพย์สินหาย
อันนี้พูดถึงกรณีที่สำคัญผิด ผู้กระทำความผิดเนี่ยเก็บได้

เขาก็บอกว่าผู้กระทำการนั้นต้องระวังโทษเพียงกึ่งหนึ่ง
หมายความว่าผู้อื่นส่งมอบให้โดยสำคัญผิด
ส่งผิดโอนผิดไปแล้วคุณก็ยังเก็บอยู่
ก็เป็นการเข้าใจผิดนะฮะสำคัญผิดนะฮะ
หรือทรัพย์สินเนี่ยผมหายไปแล้วคุณหยิบไป
ผู้กระทำความผิดเก็บได้ผู้กระทำผิดนั้นระวังโทษเพียงกึ่งหนึ่ง
เข้าบัญชีให้กับจำเลยปรากฏว่าโดยผิดพลาด
จำเลยประกอบกิจการตัดเสื้อผ้า
เป็นกิจการเล็ก มีเงินทุนหมุนเวียนในเข้ามาในบัญชีเนี่ยเป็นหลักร้อยหลักพัน เออ ค่ะ
ไม่ได้มากมายแต่ว่ามีการโอนผิดนะฮะ
ก็จึงสามารถตรวจสอบได้ว่าเอ๊ะคุณก็ธรรมดาบัญชีคุณไม่เคยมีเป็นแสน
อยู่เป็นแสนเนี่ยคุณรู้อยู่แล้วว่าเงินเนี่ยไม่ใช่เป็นเงินของคุณ

รู้อยู่ว่าการนำเงินของผู้อื่นมาเข้าบัญชีของตนเองโดยผิดพลาด
จำเลยออกเช็คจ่ายเงินคนอื่นออกไปจากบัญชีของตัวเองก็คือรีบจ่ายเงิน

ง่ายว่าสมมุติโอนเข้าบัญชีผมเนี่ย
ผมเคยหากินอยู่ห้าพันหมื่นนึงปรากฏว่าโอนเข้ามาแสนนึงไม่เคยทำมาก่อนเลย

ก็เป็นการเบียดบังเอาเงินนั้นไป เออ
โดยทุจริตจึงเป็นความผิดฐานยักยอกทรัพย์
อันนี้เป็นคำพิพากษาดีกาสองหนึ่งสาม
โดยเบื้องต้นผมอยากแจ้งให้ท่านผู้ชมทราบว่า

และก็ให้ธนาคารต้นสังกัดที่เราฝากเงินไว้

เพื่อจะนำเงินนั้นคืนกลับมา

โอนไปโอนมาเนี่ยมันแบงค์เดียวกันก็ยังง่ายหน่อย
แต่ถ้าเป็นต่างแบงค์กันก็ต้องใช้เวลา

ก็ต้องตรวจสอบสิคะว่าตัวเลขถูกไหม
ชื่อปลายทางผู้รับถูกต้องใช่คนที่เราจะโอนหรือเปล่านะ

เพราะว่าความผิดบางทีมันก็เริ่มที่ตัวเราเองนะคะ
ก็อาจจะไปโทษอย่างอื่นไม่ได้ด้วยเหมือนกัน
แต่ว่าก็เห็นใจนะสำหรับแม่ค้ารายนี้ยังไงขอให้ได้เงินคืนแล้วกันนะคะครับ
พูดถึงเรื่องเงินเรื่องทองมีช่วงนี้เป็นกระแสเลยนะคะ
พี่ตูนนี่แหละนักวิ่งจิตอาสานะคะ
ต้องการที่จะระดมทุน เจ็ดร้อย ล้านไปช่วยโรงพยาบาล สิบเอ็ด แห่งทั่วประเทศ

ตอนนี้วิ่งไปสู่วันที่เก้าแล้ว
วันแล้วเหรอ วันที่เก้าไงเริ่มจากวันที่หนึ่ง

ตอนนี้วันนี้มุ่งหมายไปทางที่นครศรีธรรมราชจาก

จิมมี่ชวลามหาเศรษฐีใจบุญ

จิมมี่ชื่อฝรั่งนะ

เป็นคนอินเดียครับอายุ
สัญชาติอินเดียคือพูดง่ายเป็นคนอินเดียที่เกิดไทยนะ
อยู่บนพื้นแผ่นดินไทยมานานอยู่ที่จังหวัดนครศรี
อยู่ที่นครศรีธรรมราชนะฮะ

มาจากประเทศอินเดียทำมาหากินเนี่ย
โดยเปิดร้านขายเสื้อขายผ้า ค่ะ

อยู่ที่นครเจริญรุ่งเรือง
ชื่อร้านว่าชื่อร้านนายชม

เขาก็ตั้งชื่อจิมมี่คลังผ้า

อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช

มหาเศรษฐีเขาว่าอย่างนั้น เขาบอกต้นต้นของนครศรีนะ

คือจะรวยแค่ไหนบางคนรวยแล้วงก

รวยแล้วงกรวยแล้วไม่ยอมทำบุญ
รวยแล้วไม่ให้ใครกินนะ

เป็นคนใจบุญสุนทาน
บริจาคเงินสิบหกล้าน

โครงการเก้าคนละเก้านี้

เขาบอกว่าขอคนละสิบบาทใช่ไหมคะ
ประชากรแสนหกคูณเข้าไปสิบบาท

ถ้าดิฉันคุณเลขไม่ผิดนะ โอเค
ก็คือคนละเก้า เก้าละสิบ บาท สิบ บาท

ล้านหกไงล้านหกล้านหกล้านหกคูณ
สิบ สิบหก เออนะใช่ไหมล้านหกแล้วก็คูณสิบก็เลยให้เลยสิบหกล้าน

โอ้โหนี่คือยอมควักสิบบาทให้กับทุกคนล่ะ
คือก็ถือว่าเป็นการตอบแทนแผ่นดินด้วย นะ
ก็ปรากฏว่าแกบอกว่า
ในก่อนหน้านั้นปีห้าแปดก็เคยบริจาคเงินยี่สิบแปดล้านผ่านมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ นะฮะ ค่ะ
เพื่อบุรณะปลียอดองค์พระบรมธาตุเจดีย์วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร
ซึ่งตอนนั้นเขาให้เหตุผลว่าก็หวังว่าจะเห็นพระบาทสมเด็จนะฮะ
พระปริมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงแย้มพระสวนที่ทรงทอดพระเนธเห็นชาวไทย
ชาวนครศรีธรรมราชตั้งใจที่จะมาร่วมกันทำบุญธรรมนุพระพุทธศาสนา
ซึ่งเป็นการทำบุญถูกที่ถูกเวลาตนมีความภาคภูมิใจ
สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นอย่างยิ่ง
โอ้โห น่าชื่นใจ โครงการนี้ทำให้หลายๆคนเนี่ยอยากจะเป็นส่วนหนึ่ง อยากจะร่วมทำ ดีด้วยเป็นเป็น
เป็นแรงดนบันดาลใจ คุณนิวครับคุณตูนเนี่ยแกวิ่งเดี๋ยวแกก็หยุดถ่ายรูป ใช่
เดี๋ยวก็มีพระเดี๋ยวมีคนแก่คนพิการมีเด็กนักเรียน
อย่างนี้เหนื่อยไหมเนี่ยวิ่งวิ่งจุดเนี่ยผมว่าชักจะเห็นดูแล้วเนี่ย
แกต้องเพลาๆเรื่องไอ้ไอ้ไอ้ไอ้ถ่ายรูปเซลฟี่นะก็ คือคนที่ ที่ไปถ่ายรูปกับแกเนี่ย อืม
ต้องให้แกวิ่งนะถ้าถ้าเกิดไปวิ่งแล้วถ่ายรูปด้วยแกก็หยุดถูกไหม
คือวิ่งเนี่ยร่างกายมันฮีตนะ กำลังได้ที่วิ่งวิ่งวิ่งได้ที่หยุด นะ ต้องหยุด
ถ่ายรูปวิ่งไปหน่อยอ้าวหยุด ผมก็เข้าใจว่าประชาชนทุกคน ค่ะ
ก็มองเห็นคุณตูนเป็นฮีโร่อยากจะถ่ายแต่ก็ต้องเข้าใจว่า
นักกีฬาเนี่ยเอาอย่างนี้ละกันคนวิ่ง มอลาทอนเนี่ย
คุณคิดว่าเขาวิ่งสองชั่วโมงเขาวิ่งวิ่งหยุดหยุดวิ่งหยุดหยุดได้ไหม อืม
เหมือนกันนะโดยเฉพาะคุณตูนเนี่ย
แกมีปัญหาเรื่องบาดเจ็บอยู่ที่หลัง หมอตรวจแล้วไม่มีอะไร ใช่ค่ะอา ค
แต่นี่แกวิ่งไปกี่วันเอง ถึงไหนเอง คุณเก้าวัน
ถึงนครศรีธรรมราชยังไม่ถึงครึ่งทางเลยมั้งคะ
นั่นน่ะสิครับ วิ่งสี่วัน นะฮะพักหนึ่งวัน เยอะนะครับ แล้วค่อนข้างหนักนะครับ ค่ะ อืม อื
การวิ่งแบบนี้สามารถบาดเจ็บทั้งร่างกายกล้ามเนื้อได้ นะครับ ค่ะ
การวิ่งโดยที่ไม่พักแม้แต่ว่านักวิ่ง มอลทอนนะระดับโอลิมปิกเนี่ย
ยังยากเลยนะครับที่จะวิ่งทุกวันทุกวันโดยไม่พักเนี่ย
แม้กระทั่งพักน้อยเกินไปเพราะกล้ามเนื้อเนี่ยอาจจะอักเสบได้
ผ่านจากนครศรีเข้าภาคกลางใช่ไหมแล้วก็
วิ่งเข้าไป ภาคเหนือเลยนะไปทางภาคเหนือ ยาวๆเดี๋ยวเรามาติดตามให้กำลังใจกัน วันนี้หมดเวลาค่ะ คุณผู้ชมมาตีแสกหน้ากันอีกวันวันพรุ่งนี้นะคะวันนี้